ดูกันต่อกับสาวสวยใจบุญค่ะสำหรับสาวปรูปยานะคะ

อย่าเพิ่งหยิบสคริปต์สิก็ยังไม่ตัด
ซึ่งก็ทำเกี่ยวกับเรื่องการกุศลนะคะช่วยเหลือผู้ลีภัยให้มีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
เมื่อวานก็มีโครงการเปิดตัวกันไปค่ะ

ก็ไม่ได้แบบว่าท้อแท้ค่ะ

รอบนี้ไม่ได้มานะคะแต่ว่าเขาก็เคลียร์คิวค่ะเพื่อมาเมืองไทยค่ะ
ไม่มีขัดใจสักอย่างเลยค่ะไปฟังสัมภาษณ์คุณปูปายาเลยค่ะ

เราก็มีคุยกันนะเป็นธรรมดาแต่ว่าก็ยังรออยู่
เพราะว่าปูยังอยากทำงานอยู่
แล้วมันก็ถ้าปูแต่งงานปูก็คงไม่ได้ทำงานเยอะขนาดนี้
ช่วงนี้กำลังขาขึ้นก็ขอทำงาน
การแต่งงานต้องใช้วุฒิภาวะสูงไม่ใช่คำที่จะพูดเล่น

พี่รู้ว่าปูคนทุ่มกับความรักแค่ไหน

เลยบอกว่าคำนี้ปูไม่ได้พูดเป็นเรื่องเล่น

คำว่าแต่งงานคือการใช้ชีวิตคู่ทั้งชีวิต

แต่เรารอโอกาสที่เรามีวุฒิภาวะแล้ว
มีเวลาที่พร้อมกว่านี้เพื่อที่จะตัดสินใจอะไรที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่
ชอบตรงว่าปูรักคุณแมทมากนะคะโอ้นะคะ
ปูก็รักทุกคนที่รู้จัก แซวเล่น แฟนเขา

แล้วก็เรื่องที่บอกว่าละครเรื่องใหม่ค่ะ
รับบทหนักนะคะบ่วงเนรมิตของค่าย เอ็กแซค นะคะ
เห็นบอกว่าเข้าโรงพยาบาลกันเลยทีเดียว
เขาบอกเครียดความดันขึ้นสูงค่ะ
ไปให้กำลังใจคุณปูกันเลยดีกว่าค่ะ
ปูเป็นปูปายาพี่ปูกลัวคอมเมนต์ก็แย่
กลัวไหมคะว่าเพราะว่า

ปีนี้เข้าปีที่สิบห้าที่อยู่วงการบันเทิงแล้วอะ

เขาไม่ชอบในสิ่งที่เขาดูเขาก็มีสิทธิ์พูด
เขาชอบในสิ่งที่เขาดูเขาก็มีสิทธิ์ชม

ก็ทุ่มเทจริงก็เดือนที่แล้ว
เพิ่งออกจากโรงพยาบาลความดันสูง เป็นความดันสูง

ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ปกติ

ปัญหาของปูจะเป็นปัญหาของตัวละคร

ปัญหาของตัวละครกลายเป็นปัญหาชีวิตปู

ค่ะนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับปูปายา

แล้วก็เมื่อสักครู่ก็ตอบตอบดีมากเลยนะคะ

นางตอบดีก็คือนางก็บอกว่าเออเอาพูดตรงคนก็วิจารณ์อะ
ปูปายาเล่นแข็งมาตลอด สิบห้า ปี

ด้วยเรื่องภาษาด้วยแหละเข้าวงการแรกเราอาจจะพูดไทยยังไม่ชัดด้วย